ไทยรัฐสัญจรก็สัญจรตลอดออนทัวร์
ไปทั่วทุกทิศทั่วถิ่นแดนไทยจริง
ไม่ว่าจะไปภาคใต้ตะวันออกภาคอีสานล่าสุดตัวผมเอง

กับไทยรัฐทีวีสันจรตลอดทั่วไทย
ในปีนี้เราจัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิม
เพราะเราจะตลอดไปแจกความสุข

เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกับกิจกรรม
ลุ้นรับของรางวัลกันอย่างจุใจ
นอกจากนี้เรายังพาสามพิธีกรสุดฮา อาม ชิสา และใบตองจากตลอดข่าวไปกระทบไหล่แฟนๆกันถึงที่ ไหนขอเสียงแฟนคลับไปแล้ว คาราวานความสนุก
ออกแล้วจ้า ครั้งนี้ไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดทั่วไทย
เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรี
เริ่มส่งความสุขที่แรกกันที่ตลาดนัดสวนมะม่วง
แหล่งช็อปยามเช้าของชาวจันทบุรี

มาโชว์สเต็ปแดนเรียกรอยยิ้มกันแต่เช้า
ช่วงเย็นเราไปมันกันต่อที่ตลาดนัดเซ็นทริก
จุดเช็คอินใจกลางเมืองจันทบุรี

ทั้งของกินและของฝาก

จกรรมกับเรามากมาย ทั้งเล่นเกม โชว์ลีลาแดนซ์ลุ้นรางวัลกัน
จนมืด นี่เป็นเพียงภาพบรรยากาศความสนุก
บางส่วนของไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดทั่วไทยภาคตะวันออก
เท่านั้น ครั้งต่อไปเราจะนำ

ที่ภาคอีสานมาฝาก รับประกันความมันม่วนซื่นแน่นอน นี่เป็นเพียงแค่
นี่คือภาพบรรยากาศของที่ทางภาคตะวันออก

ใช่แล้วต้องรอติดตามบรรยากาศเลย